คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับประมาณพี่อ่านข่าวเย็น
โมงสี่สิบ ทวิตเตอร์ เอ็กซ์ ดึง

พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าผมขออนุญาตกลับไปอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
และร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องคนไทยด้วยนะครับดอม
ได้ไหมท่านอดีตนายกบอกว่าขอกลับมาใช้อากาศหายใจด้วยหน่อย
จะให้ผมตอบคนเดียวก็คงไม่ได้เขาคงถามคนไทยทั้งประเทศ

นะครับสี่โมงสี่สิบเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะตอนเย็น
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
เคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์เอ็กซ์ระบุข้อความว่า
พรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะเก้าโมงเช้าผมขออนุญาต
กลับไปอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยและร่วมอากาศหายใจ
กับพี่น้องคนไทยด้วยคนนะครับการส่งสารครั้งนี้หลายฝ่าย
ก็ มองว่าเป็นการยืนยันแหละนะว่านายทักษิณนะครับ
จะเดินทางกลับประเทศไทยตามเวลาที่บอกเอาไว้
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์ได้รายงานมาแล้วว่า
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของคุณทักษิณจะเทคออฟจากท่ากาศยานนานาชาติสิงคโปร์
ในเวลาเจ็ดนาฬิกาครับคุณผู้ชมครับในเวลาเจ็ดนาฬิกาครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นรอดู นะคุณผู้ ชม ทีนี้มา ดูความ เคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ทีแรก ตั้งใจว่าจะกลับเร็วๆ นี้พอดีมันเป็น
จริงแต่เมื่อคืนแล้วกลุ่มมวลชนแล้วก็กลุ่มกองเชียร์
แฟนคลับนี่มาจับจองพื้นที่มาปักหลักรออยู่รอบดอนเมืองนะคะ
เพื่อที่จะต้องการเข้าใกล้มากที่สุดให้ได้เห็นภาพชัดมากที่สุด
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพช่วงประมาณสักห้าทุ่มที่ผ่านมานะ
กลุ่มคนเสื้อแดงก็นำเต็นท์มากางบริเวณริมถนนเทวฤทธิ์พันลึกนะคะ
ข้างสนามบินดอนเมืองอยู่ใกล้กับอาคารผู้โดยสาร
เห็นฝนไหมฝนตกลงมาแต่มวลชนคนเสื้อแดงไม่ย่อท้อจริงค่ะ
แล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนก็เข้าไปอยู่ในปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้กัน
แล้วก็มีรถตู้นะเดินทางนำมวลชนมาสมทบ
มากันแทบตลอดทั้งคืนจากหลายจังหวัดนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมให้ดูคุณป้าคุณป้าคนนึงค่ะ
เอาป้ายมาแขวนคอ พอเห็นทีมข่าว ปั๊บ มารอเลย
ใช่นี่แหละป้าป้ามาจากไหนอะคะ
ป้ามาจากลบบุรีจ้าป้ามารอเพราะว่าป้าเป็นแฟนคลับของคุณทักษิณ

ป้าเหรอคะ ครับผม ป้าป้าเป็น refugee ครับ ป้าเป็นเอ่อผู้ลี้ภัยการเมือง
โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งหกโดนจับส่งมาติดคุกเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ไม่มีคดีอะไรแล้วป้าก็ยังมาต่อสู้
นอกจากนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเช้ามืดวันนี้
แน่นอนจะมีมวลชนมาเพิ่มอีกมากค่ะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นมวลชนที่มาจากสายเหนือสายอีสาน
เพราะว่าเมื่อคืนช่วงค่ำเขาเริ่มทยอยแล้ว
ขึ้นรถตู้บ้างขึ้นรถบัสบ้าง

มารอต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ

คุณวิมลวันธรรมพักดีเนี่ยก็รายงานมาเหมือนกัน
รายงานแบบยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นภาพ
อุบไว้ก่อน ริมทางเท้า ตลอดครับ
ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองตรงนี้แดงเถือกไปหมดครับ
แดงไปหมดแล้ว เพราะ ว่านะครับกลุ่มคนเสื้อแดงเข้ามา ค่ะ
จับจองพื้นที่อยู่ริมสนามบินแล้วครับ
ส่วนถนนทุกสายที่มาจากภาคอีสานภาคกลางภาคอะไร
เข้ากรุงเทพมหานครมาเป็นยังไงล่ะดอม
คือถ้ามาจากอีสานมาจากเหนือเนี่ยข้ามคืนเลยนะ
ต้องเดินทางตั้งแต่ช่วงค่ำหน่อย
มาถึงแถวปตทวังน้อยอายุทยาคุณผู้ชมฮะ
มาถึงประมาณช่วงสักตีสามแล้ว

ก็ติดตามสถานการณ์ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ไปติดตามรายงานสดจากคุณไกด์เลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ในเวลาตีสามที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงจากภาคอีสาน
อาทิจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามและศรีสะเกษนะครับ
ได้เดินทางมารวมตัวกันณจุดนี้
เพื่อเตรียมความพร้อมจะไปต้อนรับนายทักษิณชินวัตร
ที่จะเดินทางมาไทยที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ
จะเดินทางมาโดยรถตู้และรถบัตรนะครับ
ที่ผมสังเกตเห็นก็จะมีจำนวนหลายสิบคันเลยทีเดียวครับ
ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้นะครับ
เราได้พูดคุยความรู้สึกกับคนเสื้อแดงนะครับ
ซึ่งจะพูดไปในทางเดียวกันว่า
วันนี้พวกเขานะครับรู้สึกดีใจนะครับ
กับการรอคอยมายาวนานกว่า สิบเจ็ด ปี
ที่นายทักษิณชินวัตรจะได้กลับมา
และพวกเขาดีใจครับที่จะได้ทำตามคำสัญญา

ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะมารอรับนายทักษิณด้วยตัวเอง
ในวันที่นายทักษิณกลับมาอย่างประเทศไทยครับ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับ

เพราะรักและคิดถึงท่านมากอยากให้ท่านกลับมาตลอดเวลา
และวันนี้วันที่รอคอยเราก็มาถึง
จะนำขบวนไปรอท่านที่ดอนเมืองค่ะ

โอ้โหข้าวเหนียวปลาร้า

ไข่ต้ม หมูทอดไก่ทอดค่ะ

แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรารอมานาน สิบเจ็ด ปี
ดีใจมากค่ะท่านที่ได้มารับท่านทักษิณ
ตามที่พวกเราเคยพูดไว้ว่าจะรอวันท่านกลับมา
และวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ
และในเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับเมื่อสักครู่นี้เองครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มคนเสื้อแดงส่วนใหญ่ได้ทยอยเดินทาง

โดยสถานีต่อไปของพวกเขา พวกเขาจะมุ่งหน้า
ไปรอต้อนรับนายทักษิณชินวัตรที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
โดยนายทักษิณจะเดินทางกลับประเทศไทยในรอบ สิบเจ็ด ปี
ในช่วงเช้าที่จะถึงของวันนี้
และนี่คือสถานการณ์สดจากอำเภอวังน้อย

รายงานสดมาจากที่ปตทวังน้อยอยุธยา
ปีคนเสื้อแดงคนรักทักษิณ
คิดถึงไม่คิดถึงนี่แหละหลักฐาน

มีปลาร้ามาใช่ไหมแม่ หน่อไม้นะไก่ ปิ้งใช่ไหม ครับ อ่า
ต้องมานะคุณทักษิณนะไม่มานะเก็บเน่าเลยนะ
ถ้าใครสงสัยว่าจะมาจริงเหรอ จริง
ครั้งนี้นี่แหละชัดเจนที่สุดแล้ว